เป็นอีกหนึ่งที่ที่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจออย่างนี้นะฮะ

พระบิดาโจเซฟค่ะที่ชัยภูมิค่ะ
ก็ต้องปิดสำนักประหลาดแห่งนี้ไปแล้วนะคะ
เพราะความเชื่อมันผิดเพี้ยนมากจริง
ผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิสั่งปิดเลย

ปิดรัฐธิปิดสำนักอะไรตรงนี้นี่เห็นไหมคะ

ปิดเลยค่ะลูกศิษย์ลูกหาออกไปเลยค่ะ
นี่ใครจะมาบอกว่าไม่เห็นปิดไม่เห็นประกาศอะไรเลย

เพราะป้ายมันใหญ่มากค่ะไปยืนอ่านได้เลยนะคะ
รายละเอียดมีบอกไว้หมดเลยค่ะ
นี่คือสำนักรัฐธิประหลาดของพระบิดาโจเซฟที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
ผู้ว่าออกคำสั่งปิดเลย

แล้วปิดป้ายประกาศเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ
ให้สาเหตุเหตุผลเอาไว้ว่า
ในสำนักมีสิ่งของไม่ถูกสุขลักษณะ
เป็นเหตุให้เกิดโรคติดต่อหรือโรคระบาดได้
นี่คือเหตุผลนี่เห็นไหมห้ามเข้าป้ายใหญ่เลย
ศิษย์ในสำนักก็เก็บข้าวเก็บของออกตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวาน

เหลือข่าวของอุปกรณ์ที่ทำอาหารทำขนมส่งขาย

เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลก็ออกประกาศแจ้งลูกศิษย์นะคะ

ลูกศิษย์คนไหนที่จะเข้าพื้นที่ไปขนของเนี่ย

ไม่ใช่อยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปนะคะ

เดี๋ยวรอคำสั่งจากทางจังหวัดก่อน

ที่นะครับออกจากพื้นที่นี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลตรงกลางนะครับ ก็จะจัดนะครับในส่วนของพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับ มาช่วยในการขนของขนสัมภาระนะครับ แต่ว่าในส่วนของ ยานพาหนะหรือว่ารถนะครับที่จะใช้ในการขนย้ายให้ทุกท่านนั้นจัดมาเอง ทีมข่าวเข้าไปในพื้นที่ก่อนจะติดประกาศสั่งห้ามเข้าอะค่ะ

ภาพที่คุณผู้ชมบ่นเหลือเกินเมื่อวาน

ก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เมื่อวานใช่ไหม

เปิดฟ้าดูนั่นดูนี่ดูนู่น

ก็ทำหน้าที่ประจำจุดทางเข้าสำนักรัฐธิประหลัดเนี่ยค่ะ
ก็ออกตรวจพื้นที่ตามเวลาที่กำหนดเลย
เช้ากลางวันเย็นดึก
ระหว่างที่ไปเดินตรวจบ่อปัสสาวะ

มันวางผิดที่ปกติช้อนจะเสียบอยู่ข้าง

แล้วมันไม่มีเมื่อวานนี้ช้อนเสียบอยู่เนอะ

ทำไมวันนี้มันมีช้อนวางอยู่ตรงกลางบ่อปัสสาวะ

ก็เลยมาขอทิ้งทวนเอากลับไปซะหน่อย

สงสัยอย่างนั้นพี่อุ๋ยเพราะว่าถูกปิดสำนักแล้วนี่

เสียดายปัสสาวะอันนี้เลยมาตักไปเลยละมั้ง

สงสัยสงสัย
อดีตนายกนายกอบตดงกลางบอกว่า
คือชาวบ้านส่วนใหญ่เขารู้นะคะว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกใช้เป็นสำนักลัทธิประหลาด
เคยมีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็ชาวบ้านร้องเรียนว่าถูกหมีควาย
ที่พระบิดาโจเซฟเอามาเลี้ยงไว้

แต่ตอนนั้นลูกศิษย์ของพระบิดาโจเซฟมารับผิดชอบแทน

หมายความว่าเรื่องของพระบิดาโจเซฟ
เรื่องของสำนักรัฐธิประหลาดตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ
มันเป็นเรื่องที่คนในพื้นที่รู้อยู่แล้ว
ร้องเรียนไปแล้วแต่มันไม่คืบ
ร้องไปแล้วหลายทีมันไม่คืบหน้า
ขนาดหมีควายไปกัดชาวบ้านเรื่องมันยังเงียบเรื่องมันยังจบเลยพี่อุ๋ย
เลยไม่ได้มาตรวจมาค้นกันเนี่ยพอมาดูกันเนี่ยโอ้โห

ผลิตภัณฑ์อาหารของที่นี่นะฮะที่ชื่อแซ่บหลายเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ
คนเขารีวิวกันเต็มเลยตอนนี้
แต่ดูพื้นที่ให้ครบถ้วนก่อน
วันนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะลูกศกลูกศิษย์ไม่อยู่แล้วแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ
ทางกรมประสุทธิ์ของชายภูมิเนี่ยมาตรวจสอบนะครับ
พบว่าในพื้นที่ลัทธิตรงนี้ที่คอนศาลชัยภูมิของ
พระบิดาโจเซฟหรือว่านายทวีเนี่ยมีสัตว์อยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดชนิดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีวัวสิบเอ็ดตัว ควายห้าตัว มีกวางสายพันธุ์รูซ่าสิบห้าตัวเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะฮะ
เลี้ยงกินเนื้อได้ตัดเขาขายเป็นยาบำรุงได้
มีไก่ไข่ไก่งวงแล้วก็ไก่พื้นเมืองซึ่งไม่ทราบจำนวน
มีเป็ดเทศสิบเจ็ดตัวมีสุนัขพันทางแปดสิบตัว โอ้โห แมวยี่สิบกว่าตัว ค่ะ
มีอีกวาน่าตัวหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน แล้วก็มีหนูตะเภาอีกยี่สิบสี่ตัว
เจ้าหน้าที่ของประสุทธิ์เนี่ยมาตรวจสอบสุขภาพของสัตว์แต่ละตัวเนี่ยนะฮะ
ก็พบว่าปกติดีนะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะช่วยกันดูแลไว้ก่อนนะ
ก็เอาย่าแห้งอัดก้อนไปให้นะสัตว์ไหนต้องกินแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
ก็เอาไปให้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็นี่โอ้โหหมา นอนหลับเลยนี่ฮะ ค่ะ
ประสุทธิ์บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูเป็นระยะนะครับ
คือสัตว์เนี่ยถ้ามันถูกทิ้งเอาไว้ตรงนี้มันก็คงไม่ได้อะนะ
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าสัตว์ไหนผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายอะไรยังไง
สุนัขกับแมวเดี๋ยวจะใช้วิธีทำหมันเป็นหลัก
เพื่อลดจำนวนประชากรของสุนัขกับแมวที่นี่
เพราะที่นี่เนี่ยสุนัขแปดสิบกว่าตัวเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
แมวอีกยี่สิบกว่าตัวเอาพูดตรงเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ยังไม่รู้จะเอาไปไหนเหมือนกัน เขาเลี้ยงแบบปล่อยด้วย อืม
พื้นที่มันสามสิบสี่สิบไร่เพราะฉะนั้นทำหมันดีกว่า

ส่วนเรื่องการบุกรุกพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เราได้ข้อมูลจากทางกรมป่าไม้บอกว่า
พื้นที่ของรัฐธิประหลาดของพระบิดาโจเซฟ
ตกลงอยู่ในเขตพื้นที่ของป่าไม้นะฮะ
เบื้องต้นพบว่าบุกรุกป่ายี่สิบหกไร่เศษ
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาบุกรุกไปแล้ว
ขณะที่อบตขอขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับ
เกี่ยวกับหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง
ไม่ใช่ป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็ไม่ใช่ที่ดินของ
ที่อยู่ในเขตสำนักงานปฏิรูปที่ดินของสอบประกอบด้วย
เป็นพื้นที่ของป่าไม้ ในปีพศสองสี่แปดสี่ตั้งแต่ตอนนั้น
สภาพป่าตอนนั้นป่าเต็งรัง
มีสิ่งปลูกสร้างถาวรชั่วคราวยี่สิบกว่าหลัง
อยู่มานานยี่สิบกว่าปี
สุดท้ายก็คือต้องเอาคืนนะฮะ
เดี๋ยวเอาคืนเป็นของหลวงนะครับพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาตามมาหลายอย่างค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
ผลพวงจากข่าวนี้พระบิดาโจเซฟและสำนักลัทธิประหลาด
ที่มีการผลิตแจ่วบอง ขนมและส่งขาย

และไม่ได้ส่งขายเฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียง

แล้วคือตอนนี้มันส่งผลกระทบยังไงรู้ไหม
คนเลยกลายเป็นแบบไม่กล้ากินปลาร้าโดยทั่วไปเลยนะ

มันแหยงมันหลอนจากภาพข่าวนี่ต้องโทษพี่อุ๋ยเลยนะเนี่ย

แม้จะไม่ใช่ยี่ห้อนี้คนก็แบบดูหลอน

คนสั่งส้มตำไม่ใส่ปลาร้ากันเพียบเลย
นี่สงสารจังเลยอะหมดเนี่ยกลายว่า
คือร้านไหนที่เรามั่นใจเขาถูกสุขลักษณะอยู่แล้วท่านท่านทานได้ปกตินะฮะ
จริงแต่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกัน
ผมมันเลิกกินปลาร้าพักนึงขอเลิกกินพักนึง
เอาใครเคยมียี่ห้อแซ่บหลายบ้างเนี่ยลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
คุณผู้ชมคือตอนนี้ในโลกออนไลน์นะคะก็มีการรีวิวอยู่หลายคลิปเหมือนกันนะ

แล้วก็พูดถึงเนี่ยผลิตภัณฑ์จากสำนักลัทธิประหลาดตรงนี้
เดี๋ยวให้ไปดูคลิปหนึ่ง เก้าวินาทีชวนอึ้ง ครับ
คลิปนี้เป็นเรื่องของปลาร้าบอง
เขาอัดคลิปลงออนไลน์เลย

เอามาดู ในมือตัวเองถืออยู่

ที่บ้านเราหมดกระปุกเลยเกลี้ยงเลย

ไม่ทันแล้วอะ เอานะ เอานะ
กระปุกนั้นอาจจะถูกสุขลักษณะก็ได้

แล้วมั้งอาจจะไม่ใช่จากสำนักรัฐธิประหลาดนี้ละมั้ง

ถูกต้องให้กำลังใจเพราะมันหมดไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วอะ

ทีนี้คนก็เลยสงสัยต่อ
อะไรที่เคยซื้อจากร้านขายของชำ

จากสำนักรัฐธิประหลาดนี้หรือเปล่า เออ

ก็ถ้าไม่มีอะไรขาวเหมือนเป็นขึ้นราก็อาจจะกินได้
ลกฉลากนี่ โลโก้นี่สีนี่เออมันดูคุ้น
วันนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปร้านขายของชำ

แหมหมึกแห้งก็นึกถึงภาพเมื่อวานอีกแล้ว

ไปดูที่พื้นที่รัฐธิของเขาน่ะเหรอ ใกล้ๆเลยอะ

ยุทธ์บุญชูไป มีหมึกแห้ง
มีถั่วห้อยอยู่ แล้วพี่เขาบอกว่าเขารับมาจาก

ตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ย ใช่ เอาพี่เขา

แต่พี่เขาไม่ใครจะไปรู้ใช่ไหมเออใครจะไปรู้ว่ามันจะมันจะ
เป็นอย่างนั้น ใครจะไปรู้เลยพี่อุ๋ยเขาบอกไม่รู้ว่าเขาผลิต
ยังไงก็รับมาขาย สุดท้ายเลยว่าแล้วแจ่วบองอะ รับมาขาย
หรือเปล่า รับมาขายหรือเปล่า มี รับหรือเปล่าพี่ อูนี่ไง
แต่ทางร้านบอกว่า ไม่ใช่ละมั้งถึงจะฝาสีแดงเหมือน

เพราะว่าของสำนักนั้นเขาจะต้องมีไอ้กระดาษขาว

แต่พอไปเปรียบเทียบกับเมนูแจ่วบองของสำนักรัฐที่ประหลาดมันคล้ายกันมาก
แต่พอไปเปรียบเทียบกับเมนูแจ่วบองของสำนักรัฐที่ประหลาดมันคล้ายกันมาก
แต่พอไปเปรียบเทียบกับเมนูแจ่วบองของสำนักลัทธิประหลาดมันคล้ายกันมาก
ขนาดกระปุกและสีของฝากระปุก

ไว้แล้วก็จะมีกระดาษสีขาวแปะว่าแซ่บหลาย
แต่ทางร้านบอกว่าไม่ใช่

อ่าลองไปดูร้านอื่นบ้าง อีกร้านนึงค่ะ ครับ
เขาเคยรับผลิตภัณฑ์จากสำนักลัทธิประหลาดมาขายด้วยเหมือน

แต่ทางร้านบอกว่าส่วนใหญ่เป็นเมนูของแห้งนะคะ
ไม่เคยรับแจ่วบองมาขายนะคะ

อะไรที่รับมาทิ้งให้หมดเลย
ล่าสุดคือข้าวเกลียบปลาทู

ทุนทางร้านบอกแบบนี้ค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยเขาบอกว่าอร่อย อ่า คุณแม่เคยเคยชิมไหม เป็นยังไงบ้างครับ สองรอบ ก็ปกติดี
มันก็เป็นเข็มแข็งแต่บอกว่าเอ๊ะมันเหมือนคนบ้านนอกทำเนอะ
แหละก็พูดอยู่มันแบบว่าตีแป้งไม่ละเอียดอะไรอย่างนี้นะ
ก็พูดกันเล่นนะเนอะเมื่อก่อนอะแต่หลังจากนี้ก็คือว่า
สินค้าพวกนี้ก็คือไม่ขายแน่ไม่ไม่ขายแล้วค่ะไม่รับด้วยไม่รับ
ไม่รับเลย นี่ แม่เคยชิมไปสองรอบ เคยกินไปสองครั้ง
ใช่ค่ะ อะช่างภาพของเราผู้ช่วยช่างภาพของเรา ทำไมฮะ
เขาคงหิว ทำไมจะจะลองรีวิว เขาบอกอร่อยไง
บอกขายดีมากอะค่ะ ค่ะ แม่บอกมันก็เค็มๆดี

ผมว่าอร่อยดีนะ แต่แต่แต่นี้เราเราไปสถานที่นู้นอะ
มันมันไม่น่า ดูจากสีมันก็มันหม่นหน่อยนะครับ
ถ้ารู้ที่มาเราก็ทำใจหน่อย
มันก็จะมี มันออกเหมือนแบบ จะขายดีนะตัวนี้

น้ำมันอะ เหมือนกับใช้น้ำมัน

ชิมไปแล้วก็ชี้ให้ดูไป

เหมือนแบบน้ำมันเก่ามาทอดซ้ำอะไรแบบนี้
เอาให้แน่นะน้ำมันหรือน้ำหมัก

คือเขาบอกว่าถ้าไม่รู้ที่มามันก็อร่อยดี

แต่พอรู้ที่มามันก็แม่
นี่คุณเขียนมาสอนถ้าจิรายุทธ์เขาเอามาฝากเนี่ย
คุณเข็มมาสอนก็ทานได้แต่อย่าไปคิดถึงไอ้เรื่อง
โอ่งน้ำหม่งโอ่งน้ำหมักอะไรพวกนี้นะ

แต่ที่ร้านก็บอกทิ้งหมดแล้วเขาไม่ขายแล้วอะค่ะ

จะบอกว่าเขาทำลายทิ้งแล้ว

ที่มีกระดูกสัตว์หัวเลียงผา
หรือบางคนบอกไปลองน้ำเหลืองมาจากโรงศพ

มีอะไรนะปัสสาวะของพระบิดาโจเซฟเป็นหัวเชื้ออะไรพวกนี้

อะไรน้ำดำเนี่ยน้ำมันเก่าหรือเปล่า
นี่คงไม่ได้ใช้น้ำมันเลียงผาอะไรตรงนี้มานะ

ก็ถือถือว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เราก็จะได้รู้ว่าเออมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาจัดการให้แล้ว
ใครมีสินค้าอยู่ก็ลองตรวจสอบดู คุณผู้ชมบอกช่วงนี้เลยผอมเลย กินอะไรไม่ค่อยลง
ผมเห็นใจร้านอื่นที่เขาไม่ได้รับสินค้าอะไรพวกนี้นะร้านที่เขารับไปเนี่ยเขาก็ยอมทิ้งหมดอะใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับหลายคนตั้งคำถามว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเอาแล้วตัวของต้นเรื่องเนี่ยนายทวีหรือว่าพระบิดาโจเซฟเนี่ยหายไปไหน
น้องเขาก็ประกันตัวไปแล้วหายไปเลย มีกระแสข่าวว่ากลุ่มลูกศิษย์ของพระบิดาโจเซฟ นะนายทวีวัยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกปีเนี่ยเขายัง เลื่อมใสศรัทธากันอยู่เนี่ย
เขาเดินทางเข้าพื้นที่ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
พาไปที่นั่นเพื่อพาไปตั้งสำนักขึ้นใหม่
ได้ประกันตัวไปไปตั้งสำนักใหม่อีก
เรื่องนี้นะครับทางนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ราชการจังหวัดเลยนะครับ
แจ้งข้อมูลให้กับทีมสื่อมวลชนในพื้นที่ได้รับทราบว่า
ข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริง โดยจากการตรวจสอบพบว่า
นายทวีหรือพระบิดาโจเซฟ ตอนนี้ไปพักอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยม่วง
อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดเลย
ทางผู้ราชการจังหวัดเลยเนี่ยให้ฝ่ายความมั่นคงไปตรวจสอบ
เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดแล้ว
หากจะแอบมาตั้งสำนักสงฆ์อีกจะมาใช้พื้นที่ตรงไหนเนี่ย
ยังไงก็ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อน
ถ้าเป็นที่สารประโยชน์ที่ป่าไม้ที่สปกรที่อะไรก็แล้วแต่
ไม่มีทางแน่นอนทำไม่ได้แน่นอน
ถ้าใช้ที่โฉนดแต่จะตั้งสำนัก
คุณก็ต้องมาขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
จากข้อมูลนะครับพบว่าพระบิดาโจเซฟตอนนี้นะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ป่าสาธารณะด้วยนะครับ
เดี๋ยวป่าไม้เขาจะแจ้งเพิ่มด้วยนะฮะเรื่องการฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคติดต่อด้วย
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวต้องรอขยายผลกันต่อนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นการตรวจสอบเรื่องของซากเลี้ยงผา
ที่เอามาเป็นส่วนประกอบของการทำน้ำหมัก
หรือว่าสิบเอ็ดศพที่เจอในรัฐธิประหลาดของเขา
ว่าแต่ละศพเนี่ยญาติพี่น้องเขาติดใจสงสัยอะไรยังไงไหม

ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกฝากเรื่องเพิ่มได้ไหม
แบบนี้ที่คนป่วยแล้วก็ไปรักษาอาการป่วย
แต่กลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตอะอ่า
อันนี้มันจะกลายเป็นความผิดอะไรบ้างหรือเปล่า

จบไหมคะข่าวนี้คุณผู้ชมฝากถามพี่อุ๋ยจบยังคะ